เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมแม้ว่าในตอนนี้หลายๆพื้นที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
และแม้บางพื้นที่ระดับน้ำจะลดลงแต่ก็ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชเลยค่ะตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตทะลุกว่าสิบศพไปแล้ว
ติดตามรายละเอียดจากรายงานเลยค่ะ
ญาติพาร่างของเด็กหญิงวันฤดีลักษณะอายุสี่ขวบออกจากบ้านที่น้ำท่วมขังเกือบสองเมตร
ท่ามกลางเสียงร้องไห้ระงมของญาติที่ต้องสูญเสียเด็กอันเป็นที่รัก
เด็กหญิงวันฤดีอาศัยอยู่ที่บ้านกับพี่ชายบนชั้นสอง
เพราะชั้นล่างถูกน้ำท่วมสูงเธอออกไปยืนข้างบนบ้าน
แต่พลาดตกลงไปในน้ำจมหายใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจึงพบร่าง
ผู้เป็นแม่ซึ่งรอร่างลูกอยู่ก็ถึงกับทรุดลงไปกับพื้นด้วยความเสียใจ
ปริมาณน้ำมหาศาลที่หลากเข้าทั่วหมู่บ้านคีรีวงศ์แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดนครศรีธรรมราช
สภาพน้ำขุ่นหลากอย่างรุนแรง
ชาวบ้านระบุว่าไม่เคยมีปริมาณน้ำมากเช่นนี้มาก่อน
กระแสน้ำกวาดทำลายที่พักผ่อนของนักท่องเที่ยว
ร้านค้าที่ปลูกสร้างในพื้นที่หายไปกับกระแสน้ำทั้งหมด
หมู่บ้านคีรีวงในวันนี้เริ่มมีแสงแดด
ท้องฟ้าเปิดและไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม
ตอนนี้ในหมู่บ้านลงเหลืออยู่เพียงซากของความเสียหาย
ทั้งประตูบ้าน สะพาน รถจักรยาน หรือพวกเฟอร์นิเจอร์
ทุกอย่างพังเสียหายไปกับกระแสน้ำ
แต่น้ำที่เคยสีแดงขุ่นกลับมาสีเขียวสดใสต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง
ระดับน้ำลดลงเข้าสู่สภาวะปกติ
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าก็เข้าทำความสะอาดร้าน
กวาดพวกเศษไม้ดินโครนที่มากับกระแสน้ำ
พร้อมล้างทำความสะอาดร้านและบ้านเรือนเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง
สะพานแขวนที่ถูกน้ำซัดก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็ถูกซ่อมแซม
มีนักท่องเที่ยวไปยืนชมบรรยากาศหลังน้ำหลาก
สิรินันทองเกิดอายุ ห้าสิบสี่ ปีเจ้าของคาเฟ่บ้านทองเกิด
หนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบเล่าวินาทีน้ำหลากเข้าท่วมร้านของตัวเองว่า
น้ำไหลบ่ามาอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถเก็บข้าวของได้ทัน
กระแสน้ำซัดเข้าของในร้านเฟอร์นิเจอร์พังเสียหายเกือบทั้งหมด
คาดว่ามูลค่าความเสียหายรวมกว่า สี่แสนบาท
หลังจากนี้คงต้องใช้เวลาฟื้นฟูซ่อมแซมร้านอีกหลายเดือน
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวให้กลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้ง
ก่อนเนี่ยแค่เรา เอากระสอบทรายมากั้นเนี่ยก็โอเคมันอยู่แล้ว เนี่ยประมาณนี้เราเช้าที่นี่ เกิดที่นี่ ใช่คีวงยังเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม นะ แต่ ค่ะ ค่ะ เกิดที่นี่ รักที่นี่ ก็อยากให้กลับมาท่องเที่ยวเหมือนเดิม ครับผม
ภาพรวมในจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้บนถนนพัฒนาการคูขวาง
ซึ่งเป็นถนนสายหลักของนครศรีธรรมราช
ยังคงมีปริมาณน้ำท่วมขังสูงเกือบหนึ่งเมตร

ส่วนถนนราชดำเนินติดกับสะพานลาเมศในพื้นที่ซอยย่อยต่างๆ
ยังคงมีพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีน้ำท่วมขังสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
ซึ่งมวลน้ำได้เคลื่อนตัวผ่านไปยังพื้นที่ของถนนปากนคร
ก่อนจะไหลไปรวมกันออกสู่ทะเลที่ปากพนัง
ซึ่งอำเภอปากพนังหลังจากนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าห่วง
เพราะต้องรองรับน้ำมาจากพื้นที่ต่างก่อนจะไหลลงสู่ทะเล
ซึ่งบางพื้นที่ของอำเภอปากพนังเคยท่วมหนักสุดถึงหนึ่งเดือน
สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชขณะนี้
มีผู้เสียชีวิตพุ่งสูงถึงสิบห้าศพแล้ว
เป็นชายเจ็ดศพหญิงแปดศพมีผู้สูญหายอีกหนึ่งราย
พื้นที่ทางการเกษตรเสียหายกว่า เก้าแสนไร่
สภาพน้ำที่เอ่อล้นคลองท่าสะท้อนเข้าท่วมขัง
ในพื้นที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ระดับน้ำสูง สามสิบ เซนติเมตรถึง สอง เมตร

ถนนภายในหมู่บ้านสัญจรได้แต่รถยกสูง
และบ้านเรือนกว่า เจ็ดสิบ ครัวเรือนถูกน้ำท่วมทั้งหมด
ประชาชนต้องอยู่กับน้ำมานานสี่วันแล้ว

นำอาหารน้ำดื่มบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย
สถานการณ์น้ำท่วมใต้ตอนนี้แม้บางพื้นที่จะเริ่มคลี่คลาย
แต่หลายพื้นที่แม้ระดับน้ำจะลดลง
แต่ก็ยังไม่เข้าสู่สภาวะปกติ
จากนี้ก็ต้องเร่งฟื้นฟูทั้งอาคารบ้านเรือน
และสภาพจิตใจของชาวใต้ให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกัน ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน